ส่วนการแข่งขันฟุตบอลจตุรมิตรอันนี้ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับ
กับสุดยอดนะครับโทรเมนต์ของขาสั้น
ที่จะได้ดูกันแบบดุเดือดมากนะครับก็มีงานแถลงข่าวนะครับ

โดยมีตัวแทนจากทั้งสี่โรงเรียนนะครับก็คือ
กรุงเทพคริสเตียนเจ้าภาพนะครับเทพศิรินสวนกุหลาบแล้วก็อสัมชันนะครับ
การแข่งขันนะครับจัดประจำทุกสองปี

วันที่ สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า แล้วก็ สิบแปด พฤศจิกายนที่สนามสุพัชลาไสย
และมีขบวนพาเรทแล้วก็การแสดงโชว์จากสี่สถาบันเหมือนเดิม
การแข่งขันปีนี้นะครับจะคงรูปแบบเดิม
คือแข่งขันพบกันหมดสามนัด
ทีมที่มีคะแนนอันดับหนึ่งสองจะเข้าชิง

สำหรับการแข่งขันในปีล่าสุดคือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ
สัมชันเนี่ยก็ครองแชมป์ร่วมกับกรุงเทพคริสเตียนนะครับ

สวนกุหลาบวิทยาลัยคว้าแชมป์ไปครอง สิบห้า ครั้ง
ส่วนแชมป์เดี่ยวเนี่ยสิบครั้งแชมป์ร่วมห้าครั้งนะครับ
ก็คุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วสงสัยเอ๊ะทำไมมีแชมป์ร่วมกันด้วย
คือรายการนี้พิเศษเวลาเขาเสมอกันในรอบชิงชนะเลิศ
เสมอกันในเวลาเนี่ยไม่มีการต่อเวลาแล้วก็ไม่มีการยิงจุดโทษนะ